ไม่ได้เรียกค่าเสียหายกับทางนายอัจฉริยะไป

ได้พูดออกไปเนี่ย ทำให้เรารู้สึกแย่แย่ลงจากที่เราเคยเจอปัญหามาตั้งตั้งแต่เริ่มแล้วครับ

กลัวเขาฟ้องกลับไหมครับ เออผมผมไม่กลัวเขาฟ้องกลับเพราะว่าผมกับลุงพลน่ะ
ไม่ใช่เสือกเรื่องของชาวบ้านถ้าผมไปเสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ย
อาจจะโดนฟ้องกลับใช่ไหม คือผมมั่นใจแล้วว่าผมกับลุงพล
เป็นคนที่ไม่เสือกเรื่องของชาวบ้านแล้วผมจะกลัวโดนโจรฟ้องได้ไงครับ
แต่ถ้าผมไม่เสือกเนี่ยเรื่องของชาวบ้านโดยเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริงอะ
นั้นผมกลัวโดนฟ้องกลับแน่เลยทำให้ผมอะ ไม่กลัวการโดนฟ้องกลับ
เพราะผมไม่ใช่คนประเภทเสือกเรื่องของชาวบ้าน ในในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเตรียมพยานไว้กี่ปากใครบ้างครับครับ เป็นอยู่เปลี่ยนแปลง

ก็ ถ้าผมเป็นคนเล่นเฟซเล่นไลน์
ก็คงจะรู้ว่ามีคนให้กำลังใจแล้วก็ตำหนิคนหนึ่งแต่ผมไม่ค่อยได้ไปโผล่ไปตรงนั้นครับ คือความ
ต้องการของลุงพลนะครับเขาก็ต้องการให้นายอัจฉริยะเนี่ยนะครับ
ยอมรับว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้มาขอโทษออกสื่อแค่นั้นนะครับ
ไม่ได้ต้องการให้ถึงกับติดคุกติดตารางหรอกนะครับ แต่ว่าในเมื่อเราแจ้งความประสงค์ไปอย่างนี้แล้วนะครับ
แล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ตอบรับมาว่าจะมีการมาขอโทษออกสื่อนะครับ
จะมาขอโทษเป็นการส่วนตัวลุงพลเขาก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าตัวตัวเองไลฟ์เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยไลฟ์เนี่ยมีคนดูก็ต้องเยอะแยะนะครับ
คนก็เข้าใจผิดแต่ถ้าจะมาแอบขอโทษอย่างเงี้ย
พลเขาก็บอกว่ามันไม่แฟร์นะครับก็ควรที่จะมาขอโทษออกสื่อด้วย
ให้คนรู้ว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยมันมันไม่จริงนะแล้วมันก็ไม่ได้ดีนะ
ในการทำแบบนี้นะครับ หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ได้มีการ
หนึ่งคนนะครับ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอพร้อมคำถอดเทปนะครับ
แล้วก็หน้าหน้า เฟซบุ๊ก ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ
อันนี้ก็คือเป็น standard ของเรื่องคดีหมิ่นประมาทเลย นะครับ เอ่อโจทย์มีลุงพลคนเดียวครับทาง ทางทางโจทย์ มีใครบ้างมีหมอปลาด้วยหรือเปล่า คนเดียว อันนี้ เขามีการพาดพิงหมอปลาอะไรยังไงด้วยหรือเปล่า เออเขามีการพาดพิงแต่ผมยังไม่ให้ราคาเขาเพราะเหมือนเขาอยากจะมาเกาะเขาอยากจะเป็นปิงอะไรอะไรผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ว่าว่าใครนะ
ไม่เอ่ยชื่อนะ แต่นี่คือมานี่คือเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่เคยโดน ไม่ที่มาวันนี้เพราะผมเคยบอกกับสื่อแล้วว่าลุงพลคือคนในครอบครัวผม
ซึ่งลุงพลน่ะเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วไอ้พวกนี้ก็มากระแนก
แหนผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรฮะทั้งๆที่อยากรู้เรื่องลุงพลแต่เสือกไปถามชาวบ้านไม่ถามลุงพลอะ
ว่ามันจริงหรือไม่จริงอะ พี่ตั้มครับเห็น อัจฉริยะบอกว่า ต้องก่อนนะครับว่า
ครับที่ลุงพลติดต่อมาครั้งแรกผมปฏิเสธเพราะตอนแรกผมเข้าใจว่า
เขาไปบ้านกกอกมาแต่ว่าพอมาทราบจากทางภรรยา
ของหมอปลานะครับบอกว่าพี่รัชพลเนี่ยเขาทำอีกคดีหนึ่งผมก็เลยโทรถามพี่รัชพลนะครับก็จริงไหมเออถ้าเกิดว่าพี่รัชพล
รู้สึกไม่สบายใจก็เลยปรึกษากับป้าแตนแล้วก็

ล่าสุดเห็นอัจฉริยะบอกว่าจะไม่ อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าลุงพลพูดจริงหรือไม่จริงนะฮะ
นี้ต้องถามลุงพลนะครับ แต่ว่าการที่พูดลักษณะที่เขาพูดแบบนี้นะครับ
มันมันทำให้ให้ลุงพลเสียหายได้นะครับ
ทำให้อย่างที่ผมบอกเรื่องนี้มีแนวฎีกาอยู่แล้วแหละนะครับ
ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วมาพูดในลักษณะเป็นหนี้เป็นอย่างนี้
ทำให้เนี่ยเอ่อ คนฟังนะครับเขาเขาฟังว่าลุงพลเนี่ยนะครับ
มีเอ่อมีหนี้มีสินนะครับ มีอาชีพการงานที่ไม่มั่นคงนะครับ

อย่าง ท่านท่านผู้ใหญ่ท่านเนี้ยท่าน
ไลฟ์ไลฟ์ครั้งแรกว่า

มีบริษัทไฟแนนซ์แล้วก็ธนาคารธกสเนี่ยมาทวงหนี้ที่บ้าน
ซึ่งมันเหมือนกับลักษณะที่ผมฟัง
แล้วผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมัน

ก็เลยได้โทรมาปรึกษา หมอ

แต่ว่าถ้าว่าเป็น หนังสือที่ที่เขาส่งมาประจำเดือนมีครับ

ก็จะมีมาถึงลูกค้าตลอดครับทุกปี
ช่วงนี้มันเป็นการช่วงพักหนี้ธกส และ
แต่เคยค้างเดือนหนึ่งสองเดือนเขาก็รวบยอดมาอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้ทำการจ่ายไปตามที่ทางบริษัท

การมีความรู้ด้านกฎหมายเพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาครับ คุณอัจฉริยะเขาติดต่อที่บอกว่าจะขอโทษส่วนตัวนี่ผ่าน เขาเขาประสานทางนี้มาพอดีบางคนก็ยังไม่รู้ ที่เอ่อใครประสานมา อ๋อ มันมีผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาโทรมาประประสานว่าถ้าเขาเกิดขอโทษเนี่ยได้ไหม
ก็บอกว่าถ้าขอโทษได้แต่ต้องผ่านที่หน้าศาลอาญาแล้วก็ทนายตั้มแล้วก็ต่อหน้าผมแล้วก็ต่อหน้าช่องอมรินทร์
ถามว่าทำไมต้องไปช่องอมรินทร์ขอโทษนะที่เอ่ยชื่ออมรินทร์เพราะเขาก็เล่นอมรินทร์ไม่เยอะเกี่ยวกับลุงพล
ซึ่งมันก็ต้อง พูดของหลักความเป็นจริงอันนี้คือไม่ได้เข้าข้างสื่อนะเนี่ยสิ่งที่เขาสิ่งที่ทางเราได้บอกเขาซึ่งเขาก็ไม่ตอบตกลงมา
ซึ่งเมื่อไม่ตอบตกลงแล้วเราก็ต้องทำการ ฟ้องนะครับ ทีนี้ไอการขอโทษมันคงจะ อยู่ที่ศาลพิจารณาแล้วว่าจะทำไงต่อจากนี้ไปจะไม่มีการรับคำขอโทษแล้ว ให้ศาลเป็นคนตัดสินฮะ
มีอะไรถ่าย ยา ผมจะขอถาม ว่า คนเป็นทนายเนี่ย ลุงพลลุง พล
ผมบอกเลยว่าผมทำคดีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะ
ทั้งตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเนี่ยไม่น่าจะเกินยี่สิบ

กลัวลุงพลจะเสียเงินให้กับทนายตั้มเนี่ยเยอะไหม
ลุงพลบอกนี่เพราะอะไร ก็ ใน
ต้อมก็ได้ให้ ศิลปินมา ต่างๆก็ทางทนายตั้ม ทนายตั้มนะ นี่นี่ถ่าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าไม่มีเงินที่จะ อ่า ทำเรื่องนี้เยอะก็ทนายตั้มก็มีความประสงค์ที่จะ คือค่า
ดำเนินคดีก็ประมาณห้าพันบาทแค่นั้น จนถึงที่สุดนะครับจนคดีจบนะครับไม่ใช่ว่าครั้งละ ห้าพัน บาทนะ ห้าพัน บาทนี่ก็คือว่าคดีนี้ทั้งคดีหมิ่นประมาทนะครับไม่ว่าจะขึ้นศาลกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับก็คิด ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวนะครับงั้นผมเข้าไป งานลดลงไหมลุงพลพอโดนไลฟ์ไปแล้วนี่เกี่ยว
บังเข้ามา
ทำงานกองพี่หน่อยครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะ